ติดตามสถานการณ์น้ำท่วมกันหน่อยนะครับ ตอนนี้เนี่ยหลายพื้นที่เนี่ยอ่วมหนักมากนะฮะ เจอ ทั้งภัยน้ำท่วม แล้วก็ภัยหนาวที่เริ่มใช่ค่ะ
คือเมืองท่องเที่ยวอย่างภูเก็ตครับ แล้ว แลนด์มาร์คสำคัญในภูเก็ต ภูเก็ต
ตัวเมืองท่วมนะฮะ คุณมิ้นคุณผู้ชม ย่านเมืองเก่า โอ้โห
จังหวัดภูเก็ตครับฝนตกต่อเนื่องเลยทำให้น้ำท่วมฮะ
เบื้องต้นเนี่ยสามอำเภออ่วมหนักตัวเมือง ค่ะ
กระทู้แล้วก็ถลางครับ เขตเทศบาลนครภูเก็ต โอ้โห
ถนนหลายสายคุณดูสิครับเต็มไปด้วยน้ำโอ้โห
น้ำสูงเหมือนกันนะเนี่ยน้ำไหลบ่ามาจากในพื้นที่อำเภอกระทู้
ก่อนหน้านั้นนี่นะฮะแล้วมารวมกันในเขตเทศบาลภูเก็ต

ยังไม่มีรายงานคนเจ็บหรือว่าคนตาย

เพราะว่าย่านธุรกิจย่านท่องเที่ยวถูกน้ำท่วม
แล้วบางจุดมีดินสไลด์ด้วยนะครับ

นักท่องเที่ยวที่เดือดร้อนจากผลกระทบ
เอากระสอบทรายเอาเชือกมาขึงไว้ระหว่างถนน

เพราะดูน้ำสิครับแรงด้วยนะฮะเนี่ย
ประธานวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวย่านเมืองเก่าภูเก็ต
บอกว่าน้ำท่วมครั้งนี้หนักในรอบ สามสิบ ปีเลยครับ

น้ำไม่เคยท่วมถึงถนนกลางย่านเมืองเก่าแบบนี้
พวกร้านคาเฟ่จุดเที่ยวที่คนชอบไปถ่ายรูป
ก็ถูกน้ำท่วมตอนนี้รอให้น้ำระบาย
ถ้าฝนไม่เติมคาดว่าคงจะค่อยๆลดระดับลง
สามอำเภอหนักนะฮะที่ภูเก็ต
ส่วนที่อายุทยาครับมีสิบหกอำเภอ
น้ำท่วมไปแล้ว สิบห้า อำเภอเกือบทั้งจังหวัด
พัน กว่าครอบครัวและพื้นที่การเกษตรอีกแส

จมน้ำฮะภาพมุมสูงแบบที่เห็น

กลางเดือนสิงหาคมจนถึงตอนนี้สามเดือนแล้วครับ
น้ำยังท่วมสูงต่อเนื่องและขยายวงกว้าง
ในพื้นที่อำเภอเสนาเนี่ยเขาบอกว่าท่วมครบทุกตำบลแล้วอะฮะ

ดูสิครับกลายเป็นว่าตอนนี้ใช้เรือแทนรถแล้วนะครับ
ภายในบ้านของชาวบ้านหมู่หกที่ตำบลหัวเวียง
น้ำท่วมสูงประมาณสองเมตรมิดหัวนะครับ
ตอนนี้พยายามที่จะดีดบ้านให้สูง
พยายามที่จะย้ายขึ้นที่สูงไม่ทันเลยครับ
หนีไม่ทันต้องปล่อยแช่น้ำไว้แบบนั้น
แล้วต้องออกมาใช้ศาลาพักผู้โดยสารจอดเรือ
เพื่อคลายความร้อนเพราะว่าไฟฟ้าใช้ไม่ได้ไงฮะ ค่ะ
กลางวันมันอบอ้าว นี่นะแล้วถ้าน้ำมันหนุนสูงเนี่ย โอ้
โอ้โห ยิ่งอันตรายเข้าไปใหญ่
คอยซื้ออาหารสดจากรถเร่พุ่มพวงตระเวนขาย
ปกติเขาวิ่งไปขายในหมู่บ้านได้ตอนนี้ไม่ได้
แล้วคุณดูครับคันดินที่สร้าง
ถ้าหากว่ามันแตกมันขาดน้ำมันจะหลากท่วมอีก

อีกหนึ่งจุดที่อีสานคือจังหารจังหวัดร้อยเอ็ดครับอำเภอจังหาร
พนังดินกั้นแม่น้ำชี ขาดตรงจุดนี้ฮะเมื่อ เวลาสิบสี่จุดศูนย์ศูนย์

มวลน้ำล้นตลิ่งท่วมชุมชนติดแม่น้ำชีกว่าร้อยครัวเรือน
ต้องเร่งอพยพไปอยู่ศูนย์พักพิงชั่วคราว
กู้ภัยเมตตาธรรมได้รับการร้องเรียน

มีคนแก่มีเด็กทารกติดค้างอยู่ในบ้านพัก
เป็นซอยที่น้ำชีจะไหลออก
แล้วก็ผ่านจุดนั้นก็เลยต้องเร่งช่วยเหลือเคลื่อนย้ายได้
จนปลอดภัยเอาเรือออกไปไปรับคนแก่และเด็กทารกมาครับ

ส่วนที่อุบลราชธานีครับเป็นอีกหนึ่งจุด
อย่างที่บอกว่าอันนี้หนักมากในรอบประมาณสักสี่สิบกว่าปี
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับพร้อมกับเจ้าหน้าที่มูลนิธิปอเต็กตึง
นำอาหารปรุงสุกใหม่และน้ำดื่มห้าร้อยชุด
ลงพื้นที่ไปแจกช่วยเหลือชาวบ้านที่เดือดร้อน
ในพื้นที่อำเภอเขื่องในของอุบล
ห่างจากตัวจังหวัดประมาณ หกสิบ กิโลเมตร
ต้องนั่งรถยกสูงและต่อเรือ
กว่าจะเข้าไปถึงใช้เวลากว่าหนึ่งชั่วโมง
จุดแรกที่ไปถึงเนี่ยนะฮะอำเภอเขื่องในหมู่สิบสองบ้านท่าไห่
อยู่ใกล้กับแม่น้ำชี รับน้ำมาจากขอนแก่นร้อยเอ็ดยโสธร
เพราะว่าเดี๋ยวน้ำจะไปรวมกับลำน้ำเซบกและเซบาย
ปรากฏว่าท่วมบ้านเรือนแบบที่เห็นเนี่ยแหละฮะ
เข้าออกไม่ได้โดยใช้รถต้องใช้เรือเท่านั้น
บางจุดท่วม สอง เมตร
ชาวบ้านบอกว่าเดือดร้อนมากนี่มันท่วมนานกว่าสองสัปดาห์แล้วนะ

แต่ว่าส่วนใหญ่มันหมดอยู่ตรงช่วงกลางหมู่บ้าน

มีคุณตากับคุณยายอายุเจ็ดสิบกว่าอยู่ในบ้านเพียงแค่สองคน
เนี่ยครับ บอกกับทีมข่าวเลยว่าปีนี้น้ำมันเยอะกว่าทุกปี
แล้วไม่สามารถออกไปไหนได้เพราะไม่มีเรือ

วันไหนถ้าไม่ได้ข้าวกล่องต้องหากินเองตามสภาพลองฟังฮะ
เขามาไม่ถึงเราเราก็มาถึงเขา มันหมู หกสอง หมู่บ้านใหญ่ ท่วม หกสอง ท่วมดุอยู่บ่นี่

ครับผมมีเรือกอมัน
คนแก่ด้วย คนแก่พอ ปวดขาสองคนค่ะ จ้า กับเจ็ดสิบกว่า สองคน ครับ เจ็ดสิบ คนแก่พ่อแม่ เจ็ดสิบกว่าก็อยู่กันสองคนลูกเต้าไปใส่เพื่อน ลูกอยู่กรุงเทพ
ทำมาหากินนั่นล่ะ เออก็ฮู้อยู่จ้า ฮู้อยู่บ่เฮาลำบากปีนี้ อ้าวเนี่ยครับ
อีกหนึ่งจุดครับในพื้นที่หมู่สิบสอง
พอชาวบ้านรู้ว่าเจ้าหน้าที่กำลังจะเอาความช่วยเหลือไปถึง

คือทั้งคนและสัตว์เลี้ยงก็เดือดร้อนฮะ
คือทั้งหมาทั้งแมวมันติดน้ำท่วมเหมือนกันไง

แล้วก็บอกว่าโอ้ขอบคุณมากนะกว่าจะมาช่วย

เจ้าหน้าที่ช่วยดูแลหน่อยนะครับในพื้นที่นะ

จุดนี้แม้น้ำจะท่วมไม่สูงถึงชั้นสอง
แต่ว่าพื้นที่รอบๆเต็มไปด้วยน้ำเข้าออกลำบากฮะ
ดูสิครับ จากที่เคยจอดรถตอนนี้ต้องจอดเรือแล้วนะฮะ
ชาวบ้านไม่สามารถย้ายไปไหนได้

แต่ถ้าหากว่าน้ำมันขึ้นเมื่อไหร่อันตรายต้องรีบออกนะครับ

ทานใจไทยรัฐทานใจจากคนไทยก็จะช่วยเหลือต่อไปด้วยครับ